ช่วงที่ผ่านแยกเรือนจำมาเนี่ย
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันนึงเขาขับมาเร็ว

พุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางด้วย
แล้วดูสภาพหน้ารถสิคะโอ้โหพังยับเลย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยกันนำตัวออกมานะคะ
ชาวบ้านบอกโหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
ใช่แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้
ตำรวจได้รับแจ้งตอนประมาณตีหนึ่งครึ่งค่ะคุณผู้ชม
โดยพันธุ์ตำรวจโทสินทรภูแสงสั่น

สถานีตำรวจภูทรเมืองกาลสินเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะเสียหลักไปชนกำแพงบ้าน
ชนเสาไฟฟ้าข้างถนนตรงแยกเรือนจำเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จุดตรงนั้นเนี่ยนะคะมีคนเจ็บคือคนเจ็บอยู่ในรถกระบะเป็นเชฟโรเลตสีดำ
ได้รับบาดเจ็บสองรายสภาพรถนี่โอ้โหพังเลยนะคะ
จอดอยู่กลางถนนแล้วบ้านที่เสียหาย
เป็นกำแพงบ้านสองหลังเสาไฟฟ้าก็หัก
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างประมาณสิบนาที
ถึงจะช่วยเหลือคนเจ็บทั้งสองรายออกมาจากตัวรถ
นำตัวปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกาลสิน
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยนะคะ ไปถามเจ้าของรถคันที่เกิดเหตุ
คือนายสุขสรรพลสะแก้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพได้สองวัน
ทีนี้ก็ขับมาเที่ยวมามาเที่ยวกันกับน้องสาว
มาหาน้องที่หอพักแห่งหนึ่งอยู่ในตัวเมืองกาลสิน
ทีนี้น้องสาวกับแฟนนุ่มยืมรถคันนี้จะออกไปซื้อของ
พอขับออกมาได้ไม่เท่าไหร่ไม่ถึงสิบนาที
น้องสาวโทรมาบอกผมว่าเกิดอุบัติเหตุ
ผมรีบออกมาดูอุ๊ยผมก็ตกใจยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
เพราะว่าตัวเจ้าของรถจริงคือนายสุขสรรค์เนี่ยคือ
ให้น้องยืมรถไปแล้วตัวนายสุขสรรค์ไม่ได้ขับรถมาด้วย
ก็เห็นแหละว่ารถคันนี้รถกระบะสีดำเนี่ย
ขับผ่านไปเร็วโดยขับข้ามแยกไฟแดงเรือนจำ
หลังจากนั้นเนี่ยนะผมไม่เห็นแต่ผมได้ยินเสียงโครม
มันเหมือนเสียงรถชนแล้วเสียงดังมาก
ผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาดูปรากฏว่าเอ้า
เป็นรถกระบะดำคันที่เราเห็นเมื่อกี้นี่เอง
พุ่งชนกำแพงบ้านไปชนเสาไฟ
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหกำลังจะเข้านอนแล้วมันดึกแล้ว

พอลงมาดูก็เห็นว่ารถชนกันที่กำแพงบ้านฝั่งตรงข้าม

สถานีตำรวจภูทรเมืองกาลสินก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
แล้วก็จะนัดผู้ขับขี่สอบปากคำ
หลังจากที่ผู้ขับขี่อาการบาดเจ็บหายดีแล้ว
จะได้หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ต้องติดต่อเจ้าของบ้านคู่กรณีเนี่ย
ที่กำแพงบ้านเขาพังทั้งสองหลังมาสอบปากคำ
เพื่อที่จะตรวจสอบทรัพย์สินที่มันเสียหาย
แล้วก็ให้เป็นการชดใช้ค่าเสียหายต่อไปนะคะ